เอามาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พิศนุโลกกันหน่อยนะคะวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ
ตอนแรกไม่ทราบหรอกว่าอายุเท่าไหร่นะแต่เขาขับรถด้วยความเร็วสูง
ลักษณะหลบหนีตำรวจและหลบไปหลบมาเนี่ยค่ะ
ไปชนรถชาวบ้านซึ่งจอดอยู่ริมถนน
เสียหายไปหลายคันนอกจากนี้รถจักรยานยนต์ก็ถูกชนด้วย
ส่วนสภาพของตัวเขาเองเนี่ยนะคะรถของเขาก็พัง
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องตามไปดูแหละถ้าหนีขนาดนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ
มีจริงค่ะมียาบ้าอยู่ในรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเชิงสะพานนเรสวนฝั่งตะวันตก

ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขาได้รับความเสียหาย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปผสมพยาบาลเบื้องต้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะมันเริ่มแบบนี้
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกขับรถไล่ล่ารถเก๋งต้องสงสัย
ซึ่งรถเก๋งต้องสงสัยเขาพยายามขับรถหลบหนีการตรวจค้นของตำรวจก่อน
หลังจากนั้นรถที่ขับหลบหนีเนี่ยไปชนกับรถชาวบ้านจนได้รับความเสียหาย
ท้ายที่สุดนะคะคนร้ายหนีไม่พ้นค่ะ

คนขับค่ะชื่อในฟิล์มอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ
นอกจากนี้นะคะ นายวัชรพลโปกกระโคนหรือนายนนท์เป็นคนขับ
ตำรวจควบคุมตัวทั้งสองคนนะคะพอเอาตัวออกมาไปค้นในรถ
เจอยาบ้าค่ะห้าสิบเมตรนอกจากนี้เจอไอซ์ด้วย ศูนย์จุดสี่สี่ กรัม
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์ฟั่นบ้านไร่รองสารวัตรสายงานป้องกันและปราบปราม
สพเมืองพิศนุโลกเปิดเผยว่า
ตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ขับไล่รถสีดำคันนี้
รถเก๋งสีดำคันนี้หนีไปตามถนนวังจันทร์เรียบแม่น้ำน่าน
พอไปถึงนะคะจุดหนึ่งสายตรวจ
ช่วงนั้นสายตรวจกำลังขี่รถจักรยานยนต์เกือบจะไปทันละ
ผู้ต้องหาค่ะกดกระจกลง
โยนอะไรบางอย่างลงไปที่ริมถนนตำรวจจอดรถค่ะ

ปรากฏว่ามันเป็นยาบ้าค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเมตร
ก็เลยวิทยุให้ตำรวจสายตรวจใกล้เคียงสกัดจับรวม
ตำรวจจราจรช่วยกันหน่อยในฟิล์มค่ะ
ช่วงเวลานั้นเห็นหลายคนสกัดจับตัวเอง
ขับรถมุ่งหน้าผ่านศาลจังหวัดพิศนุโลกไปด้วยความเร็วเลย
พอถึงถนนสิงหวัฒน์มันต้องเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไม่ได้ค่ะเลี้ยวไม่ทันนะคะ
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับรถกระบะรถจักรยานยนต์
ที่กำลังขับขึ้นสะพานนเรนสวน
มีคนบาดเจ็บสามรายถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดทั้งสองคน

ของกลางรวมทั้งในรถและที่ทิ้งเอาไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมตร
ขออภัยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดและยาไอซ์อีก ศูนย์จุดสี่สี่ กรัม
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะเป็นเรื่องของยาเสพติดและการขับขี่รถค่ะ